กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของตาชุบจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

เพื่อที่จะกู้วิกฤตยื้อชีวิตของน้องนิกไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพราะว่านั่นหมายถึงชีวิตของเด็กคนนึง
ที่กำลังแขวนอยู่บนเส้นได้เช่นกันนะครับ

ยื้อทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังทุนทรัพย์
พวกเราร่วมเป็นกำลังและแรงใจให้กับครอบครัวของตาชุบกันนะครับ
ด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ถ้าตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ครอบครัวเราทำเพื่อชีวิตน้อยชีวิตหนึ่ง
ร่วมแรงร่วมใจกันให้มากที่สุดนะครับ

เพื่อนางฟ้าน้อยของเรา ครับ
ได้กลับมาเป็นปกติทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลุงนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณตาชุบขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
น้องเน็กเป็นหัวใจของครอบครัวของผม
ผมจะทำทุกวิธีทางเพื่อน้องเน็กครับ

เป็นข้อแรกว่าจะตอบเรื่องไหน
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่อง

อำเภอลาดบัวหลวง

เพราะถ้าตอบแล้วผมจะถือว่านั่นคือคำตอบของคุณตาทันทีนะครับ
คุณตาวิเคราะห์ได้หมดเลยครับว่า
เรื่องวัดสองพี่น้องนี้เหมาะกับตาไหม

เหมาะกับลูกสาวลูกชายหรือว่าลูกเขยไหม

ตาชุบจะเลือกตอบเรื่องไหนครับ
คนดังจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ชุบเลือกตอบเรื่องคนดังจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

นั่นแน่ขอลูกทุ่งซะด้วย
ตาจำได้รายชื่อได้หมดไหม
ว่าศิลปินลูกทุ่งมีของสุพรรณเนี่ยมีใครบ้าง

นั่นแน่ได้เยอะก็ได้เปรียบอะสิครับถ้าอย่างเงี้ย ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมถาม
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
นักร้องดังคนใด ที่ไม่ได้เป็นคนสุพรรณบุรีโดยกำเนิด
แต่เติบโตที่อำเภอสองพี่น้อง

สอนเพชรนี่อยู่ ท่าชัย
พุ่มพวงนี่อยู่สองพี่น้อง
วัยพจน์นี่อยู่มะขามล้ม
สังทองนี่อยู่จระเข้สัมพันธ์

ตาเกิดจังหวัดสุพรรณ
ก็พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับสุพรรณครับ

ตาชุบเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตาชุบเลือกตัวเลือกที่สองพุ่มพวงดวงจันทร์ครับ
เดี๋ยวเราไปเฉลยพร้อมกันเลยใน

ตาจ๋ายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต

ตาชุบเลือกให้คุณแม่นิวขึ้นมา
ต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

นั่นก็คือเรื่องวัดสองพี่น้อง

และไทยรัฐทีวี

ตาชุบเลือกเรื่องวัดสองพี่น้อง

ขอบคุณครับ
บ

มีวัดทองประดิษฐ์กับวัดสองพี่น้องที่ใกล้บ้าน
ส่วนใหญ่จะไปทำอะไรครับ

น้องรับรู้ไหมครับน้องรู้เรื่องไหม

ใจรู้เลยว่าแม่พามาทำบุญอีกแล้ว

เคยไปวัดสองพี่น้องบ่อยแค่ไหนครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

และมีพิธีสมโพธิขึ้นเมื่อปีพศ

มีขึ้นในเดือนอะไร

ตัวเลือกที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ตัวเลือกที่สองพฤษภาคม

และตัวเลือกที่สี่ธันวาคม

เพราะรู้อยู่แต่ว่าที่ลังเลเพราะว่า
อยู่สองเดือน เดือนสิงหากับพฤษภา

ถ้าพร้อมแล้ว แม่นิว จะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

นิวเลือกตอบตัวเลือกที่สองเดือนพฤษภาคมนะครับ
นะครับผมขอให้โชคดีนะฮะและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นิวครับแม่นิวจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นิวเลือกลุงเนสนะครับขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วแม่นิวจะเลือกเรื่องไหนให้ลุงเนธขึ้นมาตอบครับ
อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดในประเทศไทย
และไทยรัฐทีวี

นิวเลือกเรื่องจังหวัดในประเทศไทยให้ลุงเน็ตขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญลุงเนสขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สามครับ
ลุงเล็กครับปกติตื่นกี่โมง

ตีห้าครึ่งหกโมงก็น่าจะตื่นแล้วนะครับ
ปกติเคยฟังพยากรอากาศบ้างไหมครับ

เวลาที่เขาประกาศว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างนี้พอจะคุ้นหูบ้างไหม ครับ

ครับถ้าอย่างนั้นคำถามสำหรับข้อนี้คือ
จังหวัดใด คือจังหวัดที่อยู่ทิศตะวันออกสุดของประเทศ
และเป็นจังหวัดที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเป็นจังหวัดแรก
ตัวเลือกที่หนึ่ง นครพนม
ตัวเลือกที่สอง มุกดาหาร
ตัวเลือกที่สาม อุบลราชธานี
และตัวเลือกที่สี่อำนาจเจริญครับ
อย่างบ้านผมสองพี่น้องพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ

เน็ตจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสองครับมุกดาหาร
เน็ตเลือกตอบตัวเลือกที่สองมุกดาหารนะครับ
เน็ตยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ
เน็ตจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต
เป็นคนสุดท้าย ระหว่างคุณพ่อหมูแล้วคุณยายแก้วครับ

เน็ตจะเลือกเรื่องใดให้คุณพ่อหมูขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสองเรื่อง
นั่นก็คือเรื่องอำเภอลาดบัวหลวง กับเรื่องไทยรัฐทีวี

ลุงเน็ตเลือกเรื่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ขอเชิญพ่อหมูขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนสุดท้ายครับ

ก็ ไม่ค่อยบ่อยครับ
รู้จักนักแสดงหรือว่านักข่าวหรือว่าดารานักแสดงพิธีกรคนไหน
ในช่องไทยรัฐทีวีของเราบ้างครับ

พี่เอชายานะครับ
ผมปลื้มปริ่มซะละเกิน
ผมอยากให้ครอบครัวนี้ได้เงินล้านซะละเกินนะครับคุณผู้ชม
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
พิธีกรคนนี้ เป็นพิธีกรรายการใดทางไทยรัฐทีวี

ตัวเลือกที่หนึ่งไทยรัฐนิวโชว์
ตัวเลือกที่สองร้องได้ให้ล้าน
ตัวเลือกที่สาม รถปลดทุกข์
ตัวเลือกที่สี่ ข่าวใส่ไข่
ใส่ไฟ ลดวัตถุ

สองร้องได้ให้ล้าน

ช่วงหน้าเรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกัน
เรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับว่า
ครอบครัวของตาชุบจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
จะช่วยต่อลมหายใจของหนูน้อยผู้นี้ได้ไหมกับ
การตอบคำถามสี่ข้อในเกมต่อชีวิตครับ
พิธีกรคนนี้เป็นพิธีกรรายการใด